นักเรียนชั้นมหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ
คือพวกเขาไปกักตัวสิบสี่วันจากสถานการณ์โควิด

แต่ปรากฏว่าพอกลับมาเรียนได้สองวัน
ในข่าวบอกว่าเป็นถึงรองภูมิในการมาถามว่า
หยุดไปทำไมอยากจะย้ายโรงเรียนเหรอ

ผู้สื่อข่าวนะครับได้รับร้องเรียนจากนักเรียนชั้นม
โรงเรียนบ้านแช่ฟ้าตะบนแม่ปากนะฮะอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่

มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่๑
ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่๓
ในโรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดสามสิบเก้าคนครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ยมีนักเรียนทั้งหมดเจ็ดคนฮะ
กลุ่มนักเรียนทั้งหมดมาเล่าบอกว่าช่วงสิบโมงนะพี่นักข่าว
เนี่ยเมื่อวานนี้เอง ขณะนั่งเรียนอยู่ในห้องเนี่ยผ่านจอทีวี
มีคุณครูเข้ามาแล้วก็บอกว่า
เป็นรองผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาจังหวัดแพร่เขตสอง
สั่งให้ปิดทีวีที่กำลังเรียนอยู่
รองผอท่านนั้นเข้ามาถามว่า
ทำไมนักเรียนชั้นมหนึ่งถึงหยุดเรียน
ซึ่งทุกคนก็หยุดเรียนจริงสิบสี่วันแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่งจะกลับมาเรียนได้สองวัน
ส่วนที่หยุดไปสิบสี่วันเนี่ยเพราะว่ากักตัวจากโควิดสิบเก้า
เพราะเพื่อนที่เล่นด้วยการติดโควิดนะครับต้องกักตัวที่บ้าน
คือแม่ของน้องคนนี้เป็นคนส่งข้าวนะฮะ
ให้จนครบสิบสี่วันตอนกักตัว
ระหว่างนั้นนะครับก็คุยกับครูทางไลน์ตลอด
ส่งงานกับครูทางไลน์ตลอด
แต่ทำไมรองพอคนนี้นะฮะขู่
อยู่ดีมาขู่บอกจะย้ายโรงเรียนไหม
มีให้เลือกสองโรงเรียนซะด้วย
โรงเรียนหยุดโรงเรียนเพราะอะไรเขาก็

ตื่นตนกเพราะว่าเพื่อนอยู่หน้าวัดอยู่วัดเนี่ยค่ะ
ก็เลยเขาก็เลยมามาถามว่า
เขาก็เลยว่าจะยุบโรงเรียนจะให้ไปเรียนต่อที่อื่น

เฮ้ยทำไมอะ เออนี่น่ะสิ น้องนักเรียนเล่าต่อ
บอกว่ายังมีครูในพื้นที่ที่ไปในพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดด้วยนะ
ยิ่งทำให้กลัวเพราะว่าครอบครัวเนี่ยมีคนป่วยมีเด็กเล็ก
เดี๋ยวจะไม่อยากให้คนในบ้านเดือดร้อนไปด้วย
ก็เลยต้องหยุดเรียนแล้วกักตัวตามมาตรการของสาธารณสุข

เออฮะ แล้วรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตอะ

นั้นเหรอเดี๋ยวรอดูกันต่อว่า
สุดท้ายแล้วจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือเปล่า
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะฮะ